จะพาทั้งสองท่านและคุณผู้ชมมาเรียนรู้แนวคิดแล้วก็หลักคิดของผู้บริหารยุคใหม่กันหน่อยนะครับ
แล้วก็นำหลักแบบนี้ครับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมครับ
วันนี้จะพาไปรู้จักกับนักธุรกิจท่านหนึ่งครับ
เขาได้ฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อของวงการอีเวนต์
ชื่อว่าคุณเสริมคุณคุณาวงครับ
ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาเป็นคนหลงไหลงานศิลปะทำให้มีทั้งศาสตร์และก็ศิลป์ในการบริหารคนบริหารองค์กรแล้วก็คิดงานคิดงานอีเวนต์ขึ้นมาครับ
นอกจากนั้นยังให้ความสำคัญเรื่องของการพัฒนาบุคลากรหรือว่าทรัพยากรมนุษย์ด้วย
ที่สำคัญเขาบอกว่าเขาชอบเปลี่ยนพลังลบให้ไปเป็นพลังบวกทำให้วันนี้องค์กรของเขายังสามารถเติบโตได้
สู้กับสภาวะทางเศรษฐกิจที่หลายคนบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงของขาลงแต่ว่าเขายังคงอยู่ได้นะครับ
ติดตามในถอดสูตรกับคุณพีรวัตร อัธนาคครับ
เพราะทำให้รู้สึกถึงวัยเด็กอีกครั้ง
มันเป็นอะไรที่เราทำตั้งแต่เด็กนะ เนี่ยก็ชิ้นนี้ก็เป็น แม่พิมพ์แบบคล้ายๆกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะแม่พิมพ์อ๋อเห็นบอกอย่างนี้
ที่เราแกะตั้งแต่ป หก เนี่ยอันนี้ป หก ข้างหลังเนี่ยเราจะมี อ๋อ อ๋อเหมือนเลขประจำตัว อะไรเงี้ยเลขประจำ
ใช่ไหมฮะเนี่ยเสริมคุณอะไรเงี้ยเลขประจำตัวตอนนั้นอยู่ที่โรงเรียน
โชติระวี จังหวัด นครสวรรค์ แล้วก็อืม
พอเราโตขึ้นนะฮะนานไปเนี่ย เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเราก็แบบคิดถึงคิดถึงไอ้ตอนที่ทำเด็กๆก็เลย
ก็เลยมาทำภาพพิมพ์แกะไม้อีกครั้งหนึ่ง ทำให้เราได้ปลดปล่อยตัวเองนะฮะได้รีแลกซ์
ได้ทำในสิ่งที่เราได้ใช้ความสามารถอีกแบบหนึ่งของเรา แล้วก็ได้ออกกำลัง เพราะว่าการแกะไม้มันก็ใช้แรง
ชิ้นงานศิลปะที่มีเรื่องราวของสะสมหลายชิ้นที่รักและหลงไหล ถูกนำมาจัดแสดงในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์
เพื่อปันโอกาสให้ทุกคนได้ซึมซับความงามของศิลปะ แบบที่เสริมคุณได้สัมผัส
และปีนี้เสริมคุณเชื่อว่าจะเติบโตมากกว่าเดิมอย่างแน่นอน
เช่นการขยายการงานทางด้านการออกแบบและสร้างมิวเซียม คือพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะฮะซึ่งอันเนี้ย คืองบประมาณเขาตั้งมาเนี่ย พอบ้านเมืองไม่ดีก็ไม่ได้ว่าเขาจะหยุดมันจะดำเนินต่อเนื่อง
หรือ กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือธุรกิจ tourism ซึ่งของประเทศไทยเนี่ยมีความแกร่งและเติบโตต่อเนื่อง
เช่นเดียวกันกับการพัฒนาคน ซึ่งถือเป็นทรัพยากรที่มีค่าสูงสุดของบริษัท
แบบที่หนึ่งก็คือเราก็คงจะมีวัฒนธรรมองค์กรนะฮะ
มีเรื่องของการจัดฝึกอบรมที่จะ ที่จะ ต้องเรียกว่าหล่อหลอมนะฮะให้ทุกคนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
คือการ พัฒนาไปพร้อมๆกับการทำงาน
อันนี้เป็นส่วนที่มีความสำคัญอีกห้องหนึ่ง
การเปิดโอกาสให้ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็เปิดโอกาสให้ได้ลองทำลองผิดลองถูก
ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราทำในทุกระดับ
เพราะว่าองค์กรอย่างเราเนี่ยมันเป็นองค์กรที่มีทรัพย์สินเป็นคน
เพื่อให้พนักงาน มีความอยู่ในบรรยากาศที่ดีมีความสะดวกในการทำงาน
แล้วก็สามารถสร้างความคิดดีๆแล้วก็สามารถวางแผนอย่างรัดกุม

ทำให้ลูกค้าไว้ใจ สนุกกับงานและฝึกลับคมความคิดอยู่เสมอ
เพียงเท่านี้ก็มีโอกาสแตะเส้นชัยได้ไม่ยาก
ความตั้งใจจริงและผ่อนคลาย หัดเล่นกับงาน สนุกกับการแก้ปัญหา